ว่ากันด้วยเรื่องของสวนลุมนะฮะสวนลุมพินี
สวนสาธารณะขนาดใหญ่ใจกลางกรุงนะครับปอดของคนกรุงเทพ
อืม ก็เปิดทุกวันตีสี่ครึ่งถึงสามทุ่ม ค่ะ
คนก็ไปออกกำลังกายไปทำกิจกรรมต่างไปพักผ่อนหย่อนใจเยอะแยะไปหมด
แต่ทีนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันมีมานานแล้ว
หรือว่าเพิ่งมีคนไปเห็น หรือไม่มีแต่เข้าใจผิด ค่ะ อ่า
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาได้ทวิตนะฮะลงในทวิตเตอร์นะครับ
บอกว่าเขาไปวิ่งที่สวนลุมนะครับแล้วก็ไปเจอประสบการณ์ที่ต้องบอกว่า
กึ่งภาวะกึ่งอึ้งกึ่งตกใจรวมรวมกันเพราะไปเห็นกลุ่มชายรักชาย
นัดกันมามีเพศสัมพันธ์กลางสวนลุม อ้าวท่านที่เคยไปออกกำลังกาย
เคยไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวสวนลุมพินีบอกเราหน่อยว่ามีไหม
ค่ะเอาแบบมีเพศสัมพันธ์นะเอาเอาแบบนี้เลยมีเพศสัมพันธ์เนี่ย
กอดกันจูบกันหอมกันเราไม่นับเนอะมันเบาไปอย่างนี้หรอ
มีคนไปแอบแอบทำทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบถึงขั้นแบบโอ้โห
มามีเพศสมพันธ์กันเนี่ยนะ เออนะ ใช่
คือผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนี้นะครับเราก็ตามไปหาเขาจนเจอ
เพราะว่าพอทวิตออกไปเนี่ยโอ้โหคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
ก็บอกว่าเคยเห็นบ้างก็บอกเวอร์หรือเปล่าไม่มีหรอกใช่

เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

วิ่งออกกำลังกายที่สวนลุม

วันเกิดเหตุก็คือวันอังคารที่ผ่านมาครับ

หลังจากที่วิ่งเสร็จก็จะกลับบ้าน

คุณเขียนมาสอนในสวนลุมเองก็เริ่มมืด

ปรากฏว่าตอนที่เดินทางผ่านเส้นทางลัดเนี่ย
ไปเจอกลุ่มผู้ชายยืนกันเป็นกลุ่ม
อายุก็ราวสักยี่สิบถึงสี่สิบปี
ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรคิดว่า
สงสัยคนคงมาแบบมาจับโปเกมอนกันในเกม

เขาก็คิดว่าสงสัยมาจับเกมโปเกมอนกันมั้ง
ทีนี้พอเดินผ่านไปใกล้มันไม่ใช่อย่างที่คิด
เพราะว่ากลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้เนี่ย

บางคนก็เหมือนกับกำลังนั่งรออะไรสักอย่างหนึ่งทั้ง

กำลังทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่าง
แม้จะเห็นภาพไม่ชัดแต่ดูก็รู้ว่าทำอะไรอยู่

กำลังทำกันมีเพศสัมพันธ์กันอะไรประมาณอย่างนั้น
จนกระทั่งมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาหาเขานะ ค่ะ

ขอใช้คำพูดแบบสุภาพสุภาพออกอากาศได้
แปลงคำแล้วใช่แปลงเรียบร้อย

อยากไหมมีอารมณ์ทางเพศไหมให้ช่วยไหม

เขาบอกโอ้โหเขาก็กลัวนะฮะ

คนพวกนี้กำลังจับกลุ่มทำอะไรกันอยู่

สว่างอย่างเงี้ยตรงนั้นจะเป็นซอยเปิดมันมีต้นไม้ปกติแต่ไม่

มันมืด มืดแบบ ไม่มีไฟ
ตรงนั้นนะคะ ไฟมันจะส่องแค่ อืม
ถนนเท่าที่ผมเห็นนะคะประมาณ เป็นแบบ สิบไม่ก็เกือบ
สิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้แบบรวมกันนะแบบ

สองคนสามคนมันดูรู้อะพี่
แบบเขานั่งสมมติเราไปมองมอง
กลๆใช่ไหม มองไปตอนเข้าไปมันจะเป็นเงา
แล้วก็มีแบบคนสองคนแบบ นั่งด้วยกันแบบใกล้

ดินออกจากซอยแล้วใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็จะมีเดิน

ว่าแบบ อยากไหม มีอารมณ์
คือเขามาทำอย่างเงี้ยเหรอ คนนั้นก็บอกว่าใช่ บอกเขาบอกว่าใช่ก็น่าจะเป็นแหล่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะผมว่า
เขารู้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ผมไม่รู้ไงผมเดินลัดเฉยๆเคยเคยได้ยินเหมือนกันว่ามันมีแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะแบบ สวนลุมอะไรเงี้ยเคยได้ยินแต่แบบที่อื่นตามสวนอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นสวนลุมเพราะว่าสวนลุมเป็นสวนที่แบบ คนมันเยอะมากอะมันไม่ไม่ไม่คิดว่ามันจะมี
คนที่แบบเข้ามาทำอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ อืมเนี่ยค่ะ
คนที่เขาไปเจอประสบการณ์นี้นะคะเขาก็ย้ำว่า
มันไม่ได้เวอร์นะมันเรื่องจริง
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงค่ะไม่ได้แต่งเรื่องเลยนะคะ
แล้วก็เอาเรื่องราวมาแชร์เนี่ย
บางคนก็ดูว่าตั้งใจว่ามันอาจจะเป็นเรื่องตลกขำขันเฮฮาในกลุ่มเพื่อน
แต่ว่ามันไม่ขำนะเวลาไปเจอกับตัวเอง
บางคนโอ๊ยตลกขำดีเจออะไรแบบนี้แต่คนเจอเขาบอกมันไม่ขำ
ตกใจเพราะตอนเจอมันตกใจมันไม่ตลกอะค่ะ
แต่ตอนเล่าในทวิตเตอร์ก็คือเล่าแบบขำ
แต่ถ้าใครเจอก็คงไม่ขำขำไม่ออกนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลองไปคุยกับคนอื่นดูบ้างเนาะ
ที่เขาก็เคยไปวิ่งที่สวนลุมว่าเคยเจอเหตุการณ์เจออะไรแบบนี้หรือเปล่า

ไปคุยกับพี่ผู้หญิงคนนี้นะคะเขาไปออกกำลังกาย
เขาก็บอกว่าเคยได้ยินเรื่องแบบนี้มานานแล้วนะ
เพื่อนที่เป็นนักวิ่งผู้ชายหลายคนชอบมาเล่าให้ฟัง
ในห้องน้ำชายก็จะมีเหตุการณ์คล้ายกันแบบนี้
พอเข้าห้องน้ำไปปุ๊บมีคนมาเสนอตัวว่าจะให้ช่วยไหม
อะไรแบบนี้เขาบอกเคยได้ยินมานาน
ให้ช่วยนี่คือเหมือนกับให้สำเร็จความไข้
ให้ช่วยไหมทำให้ไหมอะไรอย่างนี้เคยได้ยินมานานแล้ว
แต่ก็ไม่คิดว่าณวันนี้มันยังมีอยู่นะคะ
คุยต่อค่ะกับคุณพี่ผู้ชายอีกคนนึง

เขาบอกว่ามาที่นี่ทุกวันนะคะไม่เคยเจอนะคะ
เขาก็บอกว่าถ้าเกิดขึ้นจริงมันไม่เหมาะเลย
มันไม่ปลอดภัยด้วยสำหรับคนที่เขาไปวิ่ง

ค่ะ ปกติวิ่งเย็นก็คือจะวิ่งจนสวนปิดก็ประมาณสามทุ่ม

ยามเขาก็อาจจะไม่ได้ดูเท่าไหร่
จริงก็ไม่ดีโดยเฉพาะสำหรับพวกนักวิ่งผู้หญิง

เพราะว่าถ้ามันมีกิจกรรมแบบนี้ได้มันอาจจะมีอะไรที่ร้ายแรงกว่านี้ในอนาคตได้ครับ
และทีนี้เมื่อเช้านี้ท่านผู้ว่ากทมมีงานพอดี นักข่าวก็เลยไปถามฮะ อ่า อืม อืม
ท่านผู้ว่าครับจะว่ายังไงเนี่ยสวนลุมนี่มีคนมาทำกันแบบนี้เนี่ยโอ้โห สวนสาธารณะด้วยนะครับ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ก็บอกว่า คือท่านเนี่ยเพิ่งลงพื้นที่ไปสำรวจความเรียบร้อยไฟส่องสว่างภายในสวนลุมนะ
ก็ไม่เห็นนะไม่เห็นพฤติกรรมแบบนี้นะ ค่ะ
เรื่องต้นได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏเป็นข่าวแล้ว
แต่เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสวนลุมมีคนหมุนเวียนมาออกกำลังกายนับหมื่นคนทั้งวันนะ
ยืนยันว่าในพื้นที่สวนลุมไม่มีพื้นที่จุดอับด้วยหรือจุดไหนที่ไฟไม่เพียงพอก็ไม่มี
หลังสามทุ่มเจ้าหน้าที่ก็จะมาปิดสวนสาธารณะแห่งนี้ทันทีเพราะฉะนั้นท่านยืนยันว่าไม่มี
คือประเด็นดังกล่าวเนี่ย ท่านบอกว่าถ้าเป็นลักษณะ มีคนแอบมานั่ง กอดจูบ มาพลอดรักกัน

อันนี้คงมีบ้างแต่ถึงขั้นมามีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยท่านเชื่อว่าไม่มี
แล้วไม่จำเป็นต้องไปจัดเจ้าหน้าที่อะไรเพิ่มด้วย
แต่เพื่อความสบายใจและความแน่ใจเอาอย่างนี้ดีกว่า
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากรทม.
บอกว่าขอเชิญผู้ที่โพสต์ทวิตเตอร์คนนี้เนี่ย
มาร่วมตรวจสอบพื้นที่สวนลุมพินีกับท่าน
หากไปเจอคนกำลังมีเพศสัมพันธ์กันจริงถึงขั้นแบบนั้นจริงเนี่ย

ท่านบอกแบบนี้เลย แม้แต่ตอนที่ท่านไปตรวจ ค่ะ
ไปตรวจอะไรนะไปตรวจไฟส่องสว่างในสวนลุมเหรอ

ท่านไปช่วงไหนอะไรยังไงใช่ไหมว่างท่านต้องแบบไปคนเดียว

ไม่ต้องปลอมก็ได้โอ้ท่านเป็นอดีตตำรวจอยู่แล้วอดีตตำรวจมือปราบ
ท่านรู้อยู่แล้วว่าต้องไปยังไง
แต่ว่านักข่าวเราก็ไปลองดูนะคุณภาคภูมิว่ามันมีไหม
จุดที่มันเป็นจุดอับไม่ค่อยมีแสงไฟอะไรอย่างนี้
มีไหม เนี่ยคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี มันมีนะ
เราก็ไปดูนะครับจุดเกิดเหตุนะที่คนที่ทวิตเตอร์หนุ่มวัยยี่สิบสามเขาบอกเนี่ย
ว่าเจอกลุ่มชายรักชายมาจับกลุ่มมีเพศสมพันธ์กันเนี่ย
พบว่ามันเป็นจุดอับแสงนะครับมีสุมทุมพุ่มไม้มีเต็นต์ผ้าใบมีม้าหินอ่อนวางเรียงเอาไว้
นี่กลางวันนะค่ะถ้ากลางคืนเนี่ยโอ้โหเห็นบอกมืดตึ๊บเลยใช่
ทีมงานก็ลองเดินเข้าไปในจุดนี้นะครับก็อย่างภาพที่ท่านเห็นคือมันลับสายตาคนอะ
แทบมองไม่เห็นทีมงานเลยขนาดเป็นช่วงกลางวัน

บังหมดเลยถ้าไม่เดินเข้าไปก็ไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรกันอยู่บ้าง
ถ้าเป็นกลางคืนนี่คือไม่เห็นตัวคนแน่
จากภาพที่ถ่ายมาเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่าบริเวณนี้มีเสาไฟฟ้าส่องสว่างน้อยมาก
บางจุดก็ไม่มีเสาไฟฟ้าเลย แม้ว่าจะไม่ใช่พื้นที่ลับตาคนแบบถึงขนาดแบบลับตาจนไกลเลยเนี่ย
แต่พอกลางคืนจุดนี้ถือว่ามืดพอสมควรที่จะเห็นได้ก็คือแค่เงาราง
ก็มีความเป็นไปได้สูงว่ามันเอื้อต่อการที่จะมาก่อเหตุไม่ดีไม่งามในพื้นที่แบบนี้
ก็ มีทีมข่าวที่ไป คุยกับรอปภของสวนลุมพินีนะคุณเขียนมาสอน
รอปภของสวนลุมเนี่ยเขาก็ไม่ขอเปิดเผยชื่อ
บอกว่าปกติเวลาเปิดปิดของสวนลุมก็เริ่มตั้งแต่ตีสี่ครึ่งถึงสามทุ่ม
สักสองทุ่มสี่สิบห้าเจ้าหน้าที่ก็จะเปิดเพลงแล้วเปิดส่งสัญญาณเตือนอะไรพวกเนี้ยว่าจะปิดแล้วนะต้องออกแล้ว
ตรการรักษาความปลอดภัยก็คือ ตามจุดแต่ละจุดของสวนลุมเนี่ยจะมีอยู่ยี่สิบจุด
จะมีเจ้าหน้าที่สองคนมีรอปภปั่นจักรยานตรวจความเรียบร้อยอีกตลอดเวลานะครับ
เปลี่ยนเวรกันตลอดนะส่วนเรื่องอื้อเฉาแบบที่ทวิตกันเนี่ยยอมรับว่ามีจริง
ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณอาคารบันเทิงฝั่งถนนวิทยุ เพราะไม่ค่อยมีประชาชนวิ่งไปบริเวณนั้น
หากค่ำแล้วจะค่อนข้างมืดเปลี่ยวแล้วก็ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วย
ที่ผ่านมาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเมื่อรอปภเห็นจะเข้าไปห้าม
แต่คนเหล่านี้หากพบเจ้าหน้าที่ก็จะทำเหมือนกับคนทั่วไป
ซึ่งตนก็ไม่สามารถดูพฤติกรรมของคนพวกนี้ได้ตลอด

พอไปเจอจะเข้าไปเตือนเขาก็ทำเนียนไง

ทำเนียนอะไรอย่างนี้ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์อะไร

คือรอปภสวนลุมพินีบอกว่าลักษณะกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยจะเป็นชายรักชาย
เคยเห็นเป็นกลุ่มใหญ่ประมาณยี่สิบถึงสามสิบคน
ส่วนใหญ่ก็มีทั้งคนไทยคนต่างชาติ
ตอนเข้ามาก็มาในรูปแบบบุคคลทั่วไปแต่งตัวธรรมดา
แต่ว่าไม่ได้เน้นชุดออกกำลังกาย
ทำทีมานั่งพักผ่อนนะมาเป็นเหมือนกับคู่รักหรือว่าเป็นเพื่อนกัน
พอพระอาทิตย์ตกดินเท่านั้นแหละก็จะเริ่มมารวมตัวกันที่จุดด้านข้าง

เขามีจุดของเขามีที่ประจำของเขา
เพราะฉะนั้นท่านผู้ว่าอัศวินท่านก็ อาจจะ ต้องไปตรงนี้นะคะ
ตรงนั้นหน่อย แล้วก็เลือกวันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึง ค่ะ
แต่ตอนนี้เขารู้ตัวแล้วไงเดี๋ยวย้ายที่หรือเปล่าไม่รู้
เพราะว่าคนที่เขาไปเจอที่เขาทวิตบอกเป็นวันครึ่มฟ้าครึ่มฝน
พวกนี้อาจจะต้องแบบสร้างบรรยากาศเหรอ
อากาศมันชวนอากาศมันพาไปอย่างนี้เหรอ?

นี่แต่แต่ฝากท่านผู้ว่ากรทมอย่างนะ
คืออันนี้ ท่านบอกว่าถ้าไปเจอ ให้แสนหนึ่ง
นี่ไงต้องให้รอปภป่ะเนี่ยแสนนึงรอปภมงมีเนี่ย
ไม่มันอาจจะไม่มีถึงขั้นนั้นจริงก็ได้ไง
แต่ท่านอย่าไปสัญญาหรือไปท้ากับใครนะว่า
ถ้าในพื้นที่สถานบริการย่านถนนรัชดา
ไม่มีการค้าประเวณีให้แสนนึงเนี่ย
อันนี้ท่านเสียเงินเลยกดเงินแทบไม่ทันเลย
โอ้โห ไม่แต่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า
คือมันไม่ใช่แค่สวนลุมนะที่คนเขาบอก
มันก็หลายที่สวนจตุจักรสวนรถไฟอะไรอย่างนี้
คนก็พูดถึงว่ามีลักษณะแบบนี้
ก็ น้องคนนี้ก็บอกไงเมื่อก่อนผมก็เคยได้ยินว่าที่อื่นมีไม่คิดว่าจะแบบสวนลุมไม่น่าจะมีไง เยอะไง
แต่มันมี ครับ ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะเลย ค่ะ แหม ส่งเข้ามาเยอะใช่ค่ะบางคนบอกโอ๊ยอย่าว่าแต่สวนสาธารณะเลยตามห้างสรรพสินค้าในห้องน้องห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยเยอะ